ทีนี้คุณผู้ชมต้องช่วยดูกันหน่อยค่ะคลิปนี้แหมเรื่องที่จอดรถในห้าง หลายคนวิพากษ์วิจารณ์เหลือเกินคุณผู้ชมลองทายซิ ว่าคนที่ขับรถคันนี้เขาเห็นไหมไอ้แผงกั้นที่มันเป็นเป็นล้อเลื่อนๆ กั้นอยู่หน้ารถอะทำไมถึงขับรถแบบนี้บางคนยังไม่ได้เห็นคลิปเดี๋ยวงงอะเดี๋ยวดูคลิปพร้อมกัครับ ครับ อือฮึ ครับนก่อนค่ะ นี่คุณผู้ชม
ออกมาเลี้ยวออกมากำลังจะตีเลี้ยวขวาออกมาจากช่องจอดเห็นไหมว่าหน้ารถเนี่ยเขามีแผงกั้นสีชมพู
ชมพูเอารถไปได้ปกติแล้วดูค่ะไอ้ที่กั้นนี้
เปรี้ยง ชนสิ โอ้มันก็ไปชนรถคันอื่นนะฮะ
นี่ขนาดแบบเอาจริงนะคุณสืบสกุล

เวลาจอดรถในห้างถ้าเกิดว่าเราจอดรถในช่องจอด
เราก็สบายใจประมาณนึงแล้วว่าไม่ต้องเข็นไปชนกับใคร
เราต้องระวังไอ้พวกรถเข็นในห้าง

หมายถึงว่ารถขาวคนนี้ที่อยู่ก็โดนไอ้ที่กั้นชนใช่ไหม
ถูกต้องค่ะคำถามนี่คือคุณว่ารถคันดำคันนั้นเนี่ยนะ
เขาแค่ขี้เกียจลงมาเข็น
หรือว่าเขาไม่เห็นป้ายที่อยู่หน้ารถ
ปกติเวลาคุณจะขึ้นรถแล้วออกจากที่ซองในห้าง

ก็นั่นไงมันก็เลยกลายมาเป็นคำถามค่ะคุณผู้ชม
เอ๊ะแปลว่าคนขับรถนี่อยู่ในชั้นผู้หญิง

คือบอกแค่ว่าเป็นลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่ง

บอกว่าเอ๊ะไม่เห็นหรือยังไงก็ไม่รู้
คนขับน่าจะรู้ไหมแล้วก็จงใจชนหรือเปล่า

เพราะถ้าเกิดว่าแผงกั้นเหล็กล้มเนี่ย

แล้วกันชนอาจจะถูกเหล็กครูดเสียหาย

แต่เจ้าของรถคันขาวเขามาดูนะ
รถเขาก็ได้รับความเสียหายเหมือนกัน

เพราะว่าก่อนที่จะออกรถไป
สำรวจให้ดีก่อนรอบรถเรามีอะไรหรือเปล่า

แต่มันอาจจะไปโดนรถคนอื่นได้ไงคะ